อีกเหตุการณ์บนท้องถนนที่กำลังเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันนะครับ
กรณีของหญิงสาวคนหนึ่งที่ลงไปด่าทอผู้ที่บาดเจ็บนะครับ
จากกรณีที่เธอเปิดประตูรถแท็กซี่ลงไป
แล้วจักรยานยนต์ก็มาชนประตูจนล้มลงนะครับ

คลิปเหตุการณ์อุบัติเหตุบนถนนพระรามสามกรุงเทพมีเจ้าหน้าที่และผู้เห็นเหตุการณ์กำลังช่วยเหลือผู้ชายที่บาดเจ็บซึ่งนอนอยู่กลางถนน แต่กลับมีผู้หญิงกำลังยืนด่าผู้บาดเจ็บว่ากำลังแสดงตบตาเพราะอยากได้เงินซึ่งสาเหตุที่เธอรู้เพราะเธอเรียนฟิสิกส์มาและบางช่วงของคลิปผู้หญิงรายนี้มี
เข้าไปเตะผู้เจ็บด้วย เมื่อเหตุการณ์ดังกล่าวถูกนำมาแชร์ในโลกโซเชียลก็มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นถึงพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมของผู้หญิงรายนี้จำนวนมาก
นายเอกมลกิติพงภัยโรธเจ้าของคลิปเล่าว่าเขาอยู่ในเหตุการณ์
เห็นผู้หญิงรายนี้ด่าทอผู้เจ็บตลอดเวลา
จึงนำโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายพฤติกรรมเอาไว้เพราะเห็นว่าไม่เหมาะสม
และคิดว่าผู้หญิงคนดังกล่าวน่าจะเมาเพราะได้กลิ่นแอลกอฮอล์
ผมว่าเมาเพราะว่าตอนเขามากระซิบข้างหูบอกว่าอย่าถ่ายอย่า
ตอนผมเริ่มถ่ายตอนแรกมากระซิบตรงตรงข้างหู
เลยเหมือนเขาเมาเขาแทบจะหอมแก้มผมอะ
คือกลิ่นเหล้ากลิ่นละมุดเลยครับมาเต็มครับ
ท่าทีหรือว่าท่าทางจะเข้าไปดูไปสอบถามอาการคนเจ็บไหม

ก่อนหน้านี้ก็มีด่าตำรวจและด่าผมแล้วก็ด่า พลเมืองดีแถวนั้นด้วยครับ

ชี้หน้าด่าจะเตะทำท่าจะเตะคนเจ็บด้วยครับ

เพราะว่าเขารถชนกัน

ทีมข่าวพยายามติดต่อไปที่ผู้หญิงคนในคลิป
เพื่อสอบถามเรื่องราวที่เกิดขึ้น
แต่ไม่สามารถติดต่อได้เพราะเธอปิดเฟซบุ๊กหนีไปแล้ว แต่เพื่อนของผู้หญิงคนนี้ให้ข้อมูลว่า ขณะเกิดเหตุเพื่อนของเธออยู่ในอาการเมาสุราจริง
ที่เกิดขึ้นมาก และยังไม่พร้อมที่จะให้ข้อมูลใดๆ รองผู้กำกับ
สวนสอนอทุ่งมหาเมฆระบุว่าเหตุนี้เกิดขึ้น
ที่จอดอยู่กลางถนนระหว่างรถจอดติดอยู่
โดยไม่ได้ดูรถด้านหลังให้ดีก่อน
ทำให้รถจักรยานยนต์ที่ขี่ตามหลังมา

ถลายไปชนกับรถเก๋งอีกคันหนึ่ง
ทำให้คนขี่รถจักรยานยนต์บาดเจ็บ
โดยพรุ่งนี้ตำรวจจะเชิญตัวคนขับรถแท็กซี่

ซึ่งเป็นคู่กรณีอีกหนึ่งคันไปสอบปากคำเพิ่มเติม

เขาจะต้องเดินทางไปประเทศญี่ปุ่น
และจะเดินทางกลับมาในวันที่หนึ่งธันวาคมนี้